เราตามติดความพร้อมของทีมวอเล็กบอลหญิง

วันจันทร์นี้แข่งขันนะครับเกมแรกของทีมสาวไทย
แต่ว่าการฝึกซ้อมนั้นเข้มข้นนะครับ
เรื่องของการเดินทางไปถึงนะครับพอฝึกซ้อมเสร็จเนี่ยก็ต้องมีการเดินทางไปที่นี่แหละครับที่จังหวัดนครราชสีมานี่ไม่ไปไม่ได้ครับ
นักกีฬาครับแล้วก็โค้ชเดินทางไปบวงสวงครับแล้วก็กราบสักการะกล่าวคำอธิษฐานขอพรอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าย่าโมนะครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพื่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัด นครราชสีมาให้การต้อนรับก็คือ คุณจรัสชัยโชคเรืองสกุลนะครับ
ปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาบอกว่าการเดินทางมาแข่งขันรายการนี้เป็นการเตรียมทีมก่อนชิงแชมป์โลกที่ญี่ปุ่น
นักกีฬาก็ขอพรกับย่าโมทุกครั้งเพื่อที่จะขอกำลังใจก่อนที่จะลงแข่งขันที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ
และช่วงบ่ายก็เดินทางไปฝึกซ้อมที่โรงเรียนสุระนารีวิทยาใช้เวลาซ้อมสองชั่วโมง
จะมีเวลาในการเตรียมทีมที่น้อยมากก่อนไปชิงแชมป์โลก
ไม่อยากปรับเปลี่ยนทีมมากครับ
วันเราเดินทางเราเดินทางไปถึงวันที่สี่ ห้าแล้ววันที่หกเราแข่ง
มันเป็นไปไม่ได้ครับที่ผมจะพักตัวไหนในเรื่องของการเล่นเพราะว่าในเรื่องของการเตรียมเนี่ย
เราถือว่ารายการนี้เป็นการเตรียมทีม เราไม่ได้ถือว่ารายการนี้เป็นเรื่องของการแข่งขันที่จะต้องพักนักกีฬา
เพราะฉะนั้นการร่วมทีมการฝึกซ้อมกับระบบที่อยู่กับเราแล้วเนี่ยผมคิดว่าในระบบตรงนี้มันสำคัญที่สุด
เพราะว่าในเรื่องของถ้าเรารอกลับไปสองสามวันซ้อมเป็นไปไม่ได้ครับ
รวมเชียร์ครับทีมสาวไทยในการแข่งขันรายการนี้นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดทุกแมตช์ครับ
ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสาม กันยายน เกมแรกไทยพบกับเกาหลีใต้ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
แล้วก็เจอญี่ปุ่นสิบแปดกันยายนในเวลาเดียวกันส่วนพรุ่งนี้ครับแม้ว่าไทยจะไม่แข่ง
แต่ว่าเราถ่ายทอดสดนะครับคู่ระหว่างญี่ปุ่นเจอกับเกาหลีใต้ในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ